ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ติดตามข่าวสารกันมาชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะคะ
ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุกันหน่อย
อย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นหลายพื้นที่
แล้วก็อย่างที่ลำปางจะพาคุณผู้ชมไปดู
เพราะว่ามีเหตุแล้วก็ทำให้คนเสียชีวิต
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนผนโยธินค่ะ
ขึ้นลำปางตากหน้าแม่วังรีสอร์ท
บ้านต้าที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ
นายธนพลทรัพย์ศาสตร์หรือว่าบิ๊กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวลำปางค่ะ
ซึ่งบิ๊กเนี่ยเคยออกรายการโทรทัศน์แล้วหลายรายการ
แล้วก็เป็นนักกีฬามอเตอร์ไซค์ผาดผล
นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนในชุดเป็นชุดนักแข่งรถเลยนะคะ
แล้วที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เลยให้คนขับรถคู่กรณี
ก็คือนางสิริลักษณ์เล็กกำแหงเป่าเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์
ต่อหน้าของญาติผู้เสียชีวิตแบบนี้เลยนะคะ
ผลที่วัดได้ออกมานี่ค่ะศูนย์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จากการสอบสวนนางสิริลักษณ์ก็ทราบว่าขับรถปาเจโร่มากับสามี
ออกมาจากอำเภอกเกาะคา มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองลำปางมาตามเส้นทางปกติเลยค่ะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตอนนั้นกำลังจะเปลี่ยนเลน
แต่ก็มีการเปิดไฟเลี้ยวนะเปิดไฟซ้ายเพื่อที่จะเข้าช่องทางด้านซ้าย
จังหวะนั้นคุณผู้ชมเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถบิ๊กไบค์ของผู้ตายเนี่ย
ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถปาเจโร่เต็มแรง
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
อีกเหตุหนึ่งอยู่ที่ฉะเชิงเศร้านะคะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนายสุธิพลสุพรคนขับขี่รถบิ๊กไบท์
ซึ่งได้รับบาดเจ็บถลอกตามร่างกาย
ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
จากเหตุขี่รถชนรถพ่วงข้างที่ไม่มีไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย
ข้ามถนนมาตัดหน้ากระทันหันนะคะ
โดยคู่กรณีก็ทิ้งรถหลบหนีไป
เหตุเกิดบริเวณโค้งวังน้ำกรดถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
หมู่สิบสี่ตำบลบางปะกงนะคะ
ไปดูที่อุตรดิษฐ์กันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
ที่ถนนสายเขื่อนศิริกิจอุตรดิษฐ์หมู่เจ็ด
ที่ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลา
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตสี่ศพ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดรายนะคะ
จากการสอบถามหนึ่งในผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟัง
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสรรพยุทธชัยสาวภาที่เป็นคนขับเสียชีวิตด้วยเนี่ยนะคะ
อยู่บ้านหมู่สี่ตำบลแสนต่ออำเภอน้ำปาด
ก็ขับรถไปรับญาติที่บ้านหัวฝ่าย
มาเที่ยวที่หาดผาเต่าที่ตำบลผาเลือด
จะเล่นน้ำกันวันสงกรานเนี่ยแหละค่ะมากันทั้งหมด สิบเอ็ด คน
ตอนประมาณสักอีกสองกิโลจะถึงหาดผาเต่า
จู่รถก็เสียหลักข้ามเลนแล้วก็พุ่งลงข้างทาง
ชนกับคันดินข้างทางจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
ก็คาดว่าคนขับรถอาจจะหลับในนะคะ
ไปดูอุบัติเหตุที่ปราจีนบุรีนะคะนี่เป็นนาทีชีวิต
อุบัติเหตุรถชนกันสามคันบนถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดหนึ่งบ้านสร้างประจีน

เป็นบริเวณหน้าท่าข้าวสิริธงชัยนะคะตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้าง
มีผู้เสียชีวิตเป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปีที่ขี่รถจักรยานยนต์นั่นแหละค่ะ
คือขี่มาชนท้ายรถเก่งที่เลี้ยวเข้าซอยกระทันหัน
พอชนเสร็จแล้วร่างนี่ค่ะก็ไปชนกับรถกระบะที่แล่นมา
ทำให้รถกระบะนั้นทับร่างเต็มเสียชีวิตทันที
ไปดูที่ปฐุมธานีนะคะอีกหนึ่งเหตุค่ะคุณผู้ชม
ดูรถสีแดงเนี่ยนะคะนายพานุพงศ์ทะสาคนขับเนี่ย
เขาคือทีแรกพอเขาจอดอยู่ข้างทางแล้วก็มาแซงรถคันหน้า
ของเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถนี่แหละนะคะ
แล้วก็ไปพุ่งชนร้านขายโรตีริมทางกระจัดกระจายเลยค่ะ
นี่เห็นไหมพอรถคันที่เขามีกล้องหน้ารถขับมาผ่านมาถึงตรงนี้
ก็เห็นเลยว่าร้านโรตีนี่ได้รับความเสียหายนะคะ
คือตอนแรกรถที่มีกล้องเขาก็ขับมาแล้วเห็น
โอ้โหรถแดงแซงซ้ายเขาบอกว่าโอ้โหไปเร็วขนาดนี้เนี่ย
ข้างหน้าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะแล้วก็จริง
เกิดอุบัติเหตุจริงด้วยนะฮะ
จุดที่เกิดเหตุคือถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก
ที่ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
พบร่างของนางสาวสมปองพิราศรอายุ สามสิบสอง ปี
เสียชีวิตแบบอัดกับเสาเหล็กป้ายบอกทาง
สภาพนี่คือบริเวณหัวเข่าทั้งสองข้างขาดนะคะ
แล้วก็มีป้ายบอกทางของกรมทางหลวงหักเสียหาย
ข้าวของพวกโต๊ะอุปกรณ์เก้าอี้ร่มเศษโรตีสายไหมกระจายเลยค่ะ
รวมถึงรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างก็พัง
นอกจากนี้นะคะมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนก็คือนายพานุพงศ์ที่เป็นคนขับรถเก๋ง
กับเพื่อนสาวนั่งไปด้วยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนแม่ของผู้ตายบอกว่าลูกสาวเนี่ยเพิ่งย้ายไปขายโรตี
แล้วก็บอกว่าช่วงสงกรานน่าจะขายดี
โดยคนขับถึงแม้ได้รับบาดเจ็บก็ยังพอให้ปากคำได้นะคะ
ก็บอกว่าระบบเบรกรถของตนขัดข้องก็เลยเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหลังจากนี้จะต้องสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปนะคะ